มีวิธีหนีภัยแรงที่น่าสนใจค่ะ
หนีภัยแรงเมืองไทยไปทำงานเกาหลีใต้ดีกว่า
ก็เลยมีประชาชนกว่า สามพัน คนนะคะ สมัครไปสอบภาษาเกาหลี
หวังที่จะหนีแรงไปทำงานที่เกาหลีใต้แล้วก็สร้างรายได้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
นี่คือชาวจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงกว่า สามพัน คนนะคะ
ต่อแถวยาวเป็นกิโลค่ะกรอกใบสมัครทดสอบภาษาเกาหลี
เพื่อจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้
ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ประกาศเปิดรับสมัครตั้งแต่เมื่อวานนี้ไป
จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจัดส่งแรงงานไปทำงานประเทศเกาหลีใต้
โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานของไทยและกระทรวงแรงงานของเกาหลีใต้นะคะ
ที่ได้มีการลงนามในบันทึกไว้ด้วยกันก็คือร่วมมือการจัดโครงการนี้ขึ้นมา
นายพงศวัสดิ์เพชรวิเชียรจัดหางานจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
รับสมัครแรงงานไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้ครั้งนี้
เป็นเพียงการรับสมัครเพื่อรอเวลาไปทดสอบภาษาเกาหลีในเดือนหน้า
คือรับสมัครไว้ก่อนต้องไปสอบเรื่องของภาษาอีกทีนึง
เป็นไปตามระเบียบที่ทั้งสองประเทศตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
กรมการจัดหางานก็ได้ประกาศสถานที่รับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีไว้สี่แห่ง
ก็คือที่กรุงเทพที่นครราชศรีมาที่ลำปางที่อุดรธานี
ถ้าหากว่าผู้ที่ไปสมัครผ่านการทดสอบภาษา
ก็จะมีสิทธิ์ยื่นใบสมัครไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ได้
ซึ่งจะเป็นงานอุตสาหกรรมในโรงงานค่ะ
ไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดเพศรายได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
แต่ถ้าบวกค่าแรงล่วงเวลาหรือว่าค่าโอที
ก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ
นางสาวบุษภาบัวผ่านอายุ ยี่สิบเก้า ปี
บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะบอกว่า
สนใจอยากไปทำงานที่เกาหลีใต้
เพราะว่าไม่มีการเก็บเงินค่าหัวคิวจากในหน้า

ไปทำงานหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวดีกว่า

ไม่มีการหักค่าหัวคิวแน่นอนคนก็สนใจไปสมัครเยอะนะคะ